ส่วนเลขาธิการแพทยสภาก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่า
ประชุมหารือกับคณะกรรมการบริหารในวันที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ
กรณีการออกใบรับรองแพทย์ให้กับพระธรรมชโย
แล้วก็เรื่องที่ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายเรียกร้องให้เข้าตรวจอาการอาภาษณ์
ยืนยันว่าจะต้องรอดีเอสไอส่งเอกสารหลักฐานถึงแพทยสภานะครับ
แต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับเอกสาร
โดยนายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิเลขาธิการแพทยศภา
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
การประชุมคณะกรรมการบริหารแพทยสภาในวันที่ สอง มิถุนายนนี้
ทยศภาจะนัดหารือกรณีการออกใบรับรองแพทย์ให้พระธรรมชโย

รวมถึงกรณีลูกศิษย์วัดพระธรรมกายเรียกร้อง
ให้เข้าตรวจอาการอาภาษณ์ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้
จะดำเนินการอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมของคณะกรรมการบริหาร
ขณะที่ทางโรงพยาบาลค่ายพานุรังศรี
ยังไม่มีเอกสารส่งมาชี้แจงแต่อย่างใดนะครับ
ก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โลเลขา
นายกแพทยศภากล่าวว่าประเด็นที่ทางแพทย์
ผู้รักษาพระธรรมชโยขอความอนุเคราะห์
แพทยศภาส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชัน
เฉพาะทางไปตรวจพระธรรมชโยที่วัดพระธรรมกาย
ว่าไม่ใช่หน้าที่ของแพทยศภานะครับ
เนื่องจากว่าแพทยศภามีหน้าที่ในเชิงวิชาการ

ซึ่งหากต้องการแพทย์เพื่อไปตรวจ

ว่าพระธรรมชโยอาภาษณ์จริงหรือไม่
ก็จะต้องประชุมคณะกรรมการบริหาร
และประสานไปอย่างแพทย์วิทยาลัย
เพื่อส่งแพทย์ไปตรวจว่าอาภาษณ์จริงหรือไม่ต่อไปครับ